ใช่คุณผู้ชมมันใช่ไหมคุณผู้ชม

จะเล่าให้ฟังเหตุการณ์คือนางอะไปสยามสแควร์วัน ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับ

นั่นน่ะสิไปกับผู้ชายคนนึงเนี่ยเพื่อนที่ไปด้วยเสื้อเขียว
แล้วประมาณว่าเชอรี่กับแจ๊กกะลีนไปด้วยกัน

แล้วเสร็จนี้ก็นึกว่ามีอะไรมาตบที่ด้านหลังกำลังไปร้านจอดรถ

ปรากฏมันตีรัวคือเอาเข็มขัดคุณ
หัวเข็มขัดเนี่ยฟาดเข้าด้านท้ายถอยนะ
เอาไว้กับหมัดเขาทุบจนเลือดไหลอาบอะเธอ
แล้วก็วิ่งหนีไปเลยเขาบอกแต่งตัวดีด้วย
เดี๋ยวนะอันนี้ถ้าเกิดว่าตั้งข้อสงสัยนะ

ไปเดินมาแล้วไปมองหน้าใครอะไรยังไงหรือเปล่า
เพราะว่าเนี่ยดิฉันจะไปดูหนังกับผู้ชายนะคะที่พารากรเพื่อนนะคะ
แล้วปรากฏว่าโทรติดพี่ปุ้ยผู้จัดการส่วนตัว
ฉันถ่ายเองกับมือเลยนะคะ ไปดูค่ะ มีไหมหรือไม่มี มีด้วยเหรอ
ไม่มีก็เล่าไปเลยอะ คือบอลใช้
เวลาในการอยู่สยามอะสั้นมากครับ คือบอล ไปจอดรถเสร็จ แป๊บเดียว พี่
แล้วบอลเดินไปร้านร้านกางเกง

แล้วก็มาแยกกับน้องเพื่อจะไปเอารถอีกคัน

น่าจะตามบอลมาสักพักแล้วครับแล้วก็อยู่ดีก็ตีเลย แล้วก็ตีครับ ลักษณะลักษณะรูปร่างคนร้ายพอจำได้ไหม
นาดก็สูงประมาณบอลเนี่ยครับ แล้วก็ แต่คือไม่เห็นหน้าเขาเลยเขาแบบตีเสร็จเขาวิ่งไปเลย ก็จำ
ได้แค่แบบเสื้อผ้านิดหน่อยอะไรเงี้ยครับน่าจะป้องกันตัวครับคือเอา

แล้วแบบมือก็ช้ำนิดหน่อยนะ ไม่มี ยืนยันไม่มีคู่อริเนาะ

ไม่มีแน่นอน แต่ลานจอดรถสยามวันมีกล้องวงจรปิดเยอะ
มากไม่ต้องกลัวนะต้องจับได้แหละ ไปแจ้งความที่สน.
ปทุมวันก็คือเอาใบบันทึกแจ้งความเนี่ยค่ะ
ขอดูกล้องวงจรปิดที่สยามสแควร์วันนะคะซึ่งก็เจ้าที่ตำรวจค่ะก็เห็นบอกว่า
มีแต่คนมารุมจีบเองเฉยหนูก็อยู่ดีของ
หนูนี่แหละค่ะ ทีมงานขอธูปเทียนค่ะดิฉันจะกราบ
แล้วนะคะแต่ว่าคุณบอลบอกว่าสาเหตุก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะตัวเองรับบทไลน์หรือเปล่า
แล้วคนแบบมาอินเดี๋ยวมาตบเขาอย่างนี้
ขนาดนั้นไหมเอาจริงแต่เมื่อวานเนี่ยพี่แจ๊คไปสยามไงเขาตีผิดตัวหรือเปล่า